ขยับต่อไปดูความเคลื่อนไหวของทีมโคศกรัฐบาลงานงอกเลยฮะ
ต้องรีบออกมาสยบข่าวก่อนเพราะว่าเหมือนมีข่าวว่าจะต้องยุบสบค.
เป็นผลสืบเนื่องมาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีฮะ
เรื่องของเรื่องในที่ประชุมคอรมอยังไม่เคาะเมื่อวานนี้ไง
เมื่อวานที่วันอังคาร ยี่สิบเอ็ด กันยายนยังไม่เคาะต่อพรกฉุกเฉิน
แล้วหมดเมื่อไหร่สิ้นเดือนกุฎกันยานี้แล้ว
จะหมด สามสิบ กันยานี้แล้ว หากปล่อยให้หมด สามสิบ กันยานี้
โดยไม่ต่อพรกรฉุกเฉินเท่ากับเป็นการยุบภารกิจของสบคไปในตัวด้วย
ท่านรองโฆษกรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านออกมายืนยันนะว่าร่างพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องพรกฉุกเฉินที่ว่านี้
จริงแล้วยังมีเวลาในการจะต่อหรือไม่ต่อ
และจริงก็มันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะฮะกับเรื่องของการยุบหรือไม่ยุบสบค.
แปลง่ายๆคือวันอังคารหน้าหากจะมีการต่อก็สามารถต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปได้
แต่มีข่าวดีมีข่าวดีคือเรื่องของค่าน้ำค่าไฟฟรีอา
ต่อวีซ่าอีกหนึ่งปี หนึ่งปีเลยเหรอคะ?

คือมีผลตั้งแต่ตุลาคมนี้ไปจนถึงตุลาคมปีหน้า

สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ

ค่าไฟเนี่ยถ้าหากใช้ไม่เกินเท่าไหร่ห้าสิบหน่วย
ใช้ไม่เกินห้าสิบหน่วยฟรีเลยครับ

แล้วก็ให้สิทธิ์สามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนด้วย
แต่หากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทไอ้ที่ส่วนเกิน

ใช้ค่าไฟฟรีไม่เกินสามสิบไม่เกินห้าสิบหน่วย
แล้วเนี่ยได้รับสิทธิ์สามร้อยสิบห้าบาทเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบจะสองล้านครัวเรือน

เขาก็จะมีการอนุมัติวงเงินหนึ่งร้อยบาท

ดังนั้นหากใครใช้เกินใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาท
ก็เป็นการจ่ายส่วนต่างกันเอาเองก็แล้วกัน

ว่าค่าน้ำค่าไฟฟรีต่อเวลาอีกหนึ่งปีครับ